แต่ว่าเรื่องนางงามไงคะประกวดนู่น
ระดับประเทศพี่แจ๊คมันศึกระดับโลก
เรายอมแพ้เขาไม่ได้เพราะมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว

น้องฟ้าใสปีนี้หลายคนแฮสแท็กกันรัวมงสามมาแน่นะคะ
เจอแบบนี้ค่ะในการเก็บตัวตอนนี้หลายวันเข้าไปแล้ว
ฟ้าใสก็แสดงความโดดเด่นทุกวีทุกวันเลย
ทีนี้แฟนนางงามเขาก็เมาส์มโนกันสนั่นกรุ๊ปโซเชียลจ้ะ
จับเอาสาวไทยฟ้าใสมาไฟ่กันกับสาวโคลอมเบียค่ะ
ระหว่างถ่ายคลิปโปรโมทผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนกองประกวดเขา
เป็นคลิปที่ฟ้าใสนะคะถ่ายกับนี่เครื่องหนีบผม
แล้วก็เครื่องหนีบผมอันนี้มันมีความพิเศษตรงที่มันเป็นเพชรยิบยับ
แล้วฟ้าใสเขาก็ดูแบบว่าว้าวไปกับมันมากตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ต่อด้วยคลิปของโคลอมเบียค่ะ
โคลัมเบียเขาก็ถ่ายกับเครื่องหนีบผมฝังเพชรนี่เหมือนกัน
ซึ่งอย่างที่บอกไปฟ้าใสเขาดูตื่นเต้น
ส่วนโคลอมเบียเขาก็ถ่ายกับเครื่องหนีบผม

ใช่เขาก็เล่นแบบแก๊ปไป
มงกุฎกับที่หนีบผมฝังเพชร

งานนี้ค่ะโพลกิ๊กค่ะโพลกิ๊กเป็นใคร
นักข่าวบันเทิงสุดแซ่บของเรานะคะ
นางบอกว่าอย่าไปคิดเยอะนะคะ
ดูนางงามดูให้สนุกพอมองให้เป็นสีสัน

คนสวยอยู่รวมกันก็ต้องมีการชิงไหวชิงคลิป
ชิงพื้นที่ชิงซีนหน้าสื่อกันบ้างนะคะ

อันนี้โปรกิ๊กค่ะที่เขาใส่อะไรนะเนี่ย

ตายแล้วโฟกิ๊กสวยมากฝากน้องดิฉันด้วยนะคะ
ใช่เขาบอกว่ากัดกันพอหอมปากหอมคอพอนะคะ
ต้องบอกว่าที่ฟ้าใสต้องอู้ว้าวอะไรเนี่ย
ฉันบอกเลยว่าน้องมาถูกทางแล้วนะ

ฟ้าใสได้ถ่ายงานของกองประกวดสี่ชิ้นมาแล้วนะจ๊ะ

ตัวเต็งอยู่มงสามมาแน่แฮชแท็ก